คุณผู้ชมพาไปที่จังหวัดกำแพงเพชรหน่อยค่ะ

ชาวบ้านบอกว่าบุญก็อยากจะได้แต่ก็กลัวโดนต่อย

เพราะในวัดที่จังหวัดกำแพงเพชรเนี่ยวัดอุเบกขาราม
ตอนนี้รังต่อเต็มเลยค่ะ

ลูกเด็กเล็กแดงจนผู้เท่าผู้แก่
ตอนนี้ไม่มีใครกล้าเข้าไปทำบุญที่วัดนี้แล้ว
เพราะต่อมันต่อยไม่เว้นแต่วันพระวันโกนมันต่อยทุกวันนะคะ
บางคนเนี่ยเข็ดบอกว่าไม่ไปอีกแล้วทำบุญไม่ไปอีกแล้วที่วัด
นี่ค่ะร้อนถึงเจ้าอาวาสวัดนะคะพระอธิการสมชายขันติพโร
ก็ต้องออกมาขอความช่วยเหลือจากกู้ภัยสว่างกำแพงเพชร
บอกว่าช่วยหน่อยได้ไหมมากำจัดรังต่อให้ออกจากพื้นที่ให้หมดหน่อยได้ไหม
เพราะตอนนี้ทั้งเจ้าอาวาสยันคณะกรรมการวัด
โดนกันทั่วแล้วค่ะต่อมันต่อยแบบนี้คุณ
กู้ภัยก็เลยเข้าไปสำรวจตรวจสอบนะคะ
ทั้งที่หอระคังของวัดที่ลำโพงก็ทำอยู่นะ

รอบพระพุทธรูปปางลีลาที่สูงกว่าสิบเมตรก็มี
จวกของหลังคาวิหารก็มี

ญาติโยมที่มาเนี่ยถูกต่อยกันจำนวนมาก
แม้แต่พระลูกวัดเองก็ไม่กล้าขึ้นไปตีละครั้งทำวัดตอนเช้า

แต่นานวันขึ้นโอมาเยอะขึ้นเยอะขึ้น
ก็เลยกลัวไปหมดเลย มันขยายพันธุ์ มันขยายพันขยายพันธุ์

แล้วมันก็ดุขึ้นทุกวันด้วยนะคะอย่างที่บอกไป
มันต่อยญาติโยมต่อยพระต่อยกรรมการวัด
ไม่เว้นวันพระวันโกนค่ะ
ญาติโยมผู้เท่าผู้แก่ที่มาทำบุญที่วัดเนี่ย
เขาก็บอกว่าโดนกันหมดแล้ว
โดนต่อต่อยนะคะจนหลายคนบอกว่า
ไม่มาวัดอีกแล้วไม่เอาแล้วกลัวค่ะ

คือถ้าเกิดว่าบางคนแพ้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะคะ
ทีนี้ถามว่าอาสาสมัครกู้ภัยเขาทำไง
วิธีการกำจัดของเขาคือสวมชุดปกคลุม
ใช้เครื่องพ่นฉีดน้ำฉีดน้ำเปล่าไปที่รังต่อ
ให้ต่อมันบินหนีส่วนหนึ่ง
แล้วบางส่วนก็ฉีดให้มันร่วงลงมาตกกับพื้น

มันไม่มีรัง จะอยู่แล้วถูกต้องมันแตกรังค่ะ แตกรัง

เจ้าหน้าที่กู้ภัยใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงที่สุดแล้ว
สบายใจค่ะยอมกลับมาทำบุญค่ะ
เพราะกำจัดรังต่อได้หมดแล้ว
ก็ให้มันไปทำอยู่ในโปรงในป่ากันไป
นะฮะ